สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับ ใหม่ สวัสดีฮะ ให้เยอะ
พิธีกรยอดเยี่ยม รับรางวัลนะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณ
วันนี้เขาดูวัยรุ่นนะแบบเซ็ตพงเซ็ตผมพี่หนุ่มไปไหนมาป่ะคะเนี่ย
ไม่ได้ไปก็ตอนแรกก็หวีผมเรียบนั่นแหละแล้วก็ ปล่อย ขยี้ทีหนึ่ง
วันนี้วัยรุ่นเออวัยรุ่นมาก นะเป็นยังไงฮะกับฝุ่น
เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยฝุ่นตลอดเกือบทั้งปี แต่เราไม่รู้สึกตัวเอง ใช่
คือหลายคนคิดว่าปีที่แล้วฝุ่นน่าจะน้อยลงเพราะว่าปีที่แล้วบ้านเราฝนตกหนักใช่ไหมคะ
แบบคือปีที่แล้วปีหกห้าเขาบอกว่าฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน
คิดว่าฝุ่นปีที่แล้วน่าจะดีเพราะว่าปีนี้เริ่มต้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ถ้ามันเกิน ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้คือมีผลกระทบต่อสุขภาพ
แต่บ้านเราไม่ได้ใช้เกณฑ์ที่ ยี่สิบห้า บ้านเราใช้เกณฑ์ ห้าสิบ

คือถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เท่ากับว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพ
ทีนี้มันมีการไปดูสถิติกันว่าเออปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย อากาศดีจริงไหม
เพราะเราเชื่อกันว่าถ้าฝนตกมันจะช่วยชะล้างฝุ่นแปลว่าฝุ่นน่าจะน้อยลง
และปีที่แล้วเนี่ยฝนตกหนักต่อเนื่องยาวนานแปลว่าฝุ่นก็น่าจะน้อยลงใช่ไหม
เขาบอกว่าเอากรุงเทพนะคะ คือ ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันทั้งปีเนี่ย
มีวันที่สภาพอากาศเป็นสีเขียว พี่มดว่ากี่วัน
จาก สามร้อยหกสิบห้า วันคือทั้งปี มีแค่ สี่สิบเก้า วันที่
เป็นสีเขียวใช่ค่ะเท่ากับสิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ของทั้งปี
ในขณะที่ปี หกสี่ เรามีวันที่อากาศสีเขียว
วันเท่านึง มากกว่ากันเกือบเท่านะคะ
แล้วเดือนที่กรุงเทพอากาศแย่มากที่สุดในปีที่แล้วก็คือ

กเนอะทั้งที่จริงหน้าร้อนอากาศมันลอยขึ้นใช่ป่ะคะ
กลายเป็นว่าจริงแล้วเมษายนปีที่แล้วอะค่ะ
กรุงเทพอากาศแย่ที่สุดเพราะว่ามีวันที่อากาศเป็นสีแดงอะสาม
วัน แล้วก็เป็นเดือนเดียวที่มีสภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์สีแดงสูงสุดด้วย
มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีนะคะ
หรืออาจจะรู้สึกแบบไอระคายเครื่องแสบตาอะไรบ้าง
มันอันตรายเทียบเท่าแบบไหนยังไงบ้าง
เขาเลยเปรียบเทียบให้ดูกับการสูบบุหรี่

โดยที่เราจะสูบหรือไม่สูบก็แล้วแต่แต่มันเทียบเท่ากันเลย
แล้วเขาก็เลยลองเอาไปคำนวณหาค่าเฉลี่ย ในหนึ่งวันเอาเฉพาะปีหกห้านะคะ
และเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่กี่มวน ก็คือตัวเลขที่พี่มดบอก
ไม่พี่กำลังจะถามว่าไงรู้ไหมไอ้ที่แบบหลังฝนตกแล้วรู้สึก
ตายอากาศสดชื่นอากาศบริสุทธิ์อากาศสะอาดอะเราหลอกตัวเองอยู่ใช่ไหม
ที่สูดเข้าไปเต็มปอด ใช่ไหมที่เราแบบว่าอุ้ยหลังฝนตก
ปีที่แล้วฝนมันตกเยอะ ฝนตกเยอะเลยล่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า ใช่
หลังฝนตกอุ๊ยอากาศดีจังเลยชื้นชื้นสรุปฝุ่น ฝุ่นทีเนี้ยตัวเลขใน
มันน่าตกใจเพราะว่าลองนึกภาพถ้านึกภาพเป็นบุหรี่ก่อน
สมมุติวันหนึ่งสูบบุหรี่กี่มวนถึงคิดว่าเยอะคะซองหนึ่งเยอะไหม ซองหนึ่งมันมีกี่มวนนะคะ ซองหนึ่ง สิบ สิบยี่สิบ ยี่สิบมวน ยี่สิบมวน อะแปลว่าสมมติถ้าวันหนึ่ง
สูบซองหนึ่งยี่สิบมวนนี่คือเยอะแล้วแต่เนี่ยเขาเฉลี่ยปีที่แล้วอะยี่สิบสี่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

คือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทุกคนอะ
เพื่อที่จะแบบดูแลตัวเอง ดูดาวจากดาวเทียมเห็นไหม ประเทศไทยของเราเผาน้อยลงเผาน้อยลงไปประมาณสักครึ่ง

ถูกต้องไหมคะบ้านเราเนี่ยเป็น center

ใช่ ซึ่งเนี่ยแหละเลยมัน

มาตรการในการที่ไม่ใช่แค่ลด

คือทุกภาคส่วนจริงที่มันต้องช่วยกัน

ต้องแก้ปัญหาให้ครบวงจรแบบรอบทุกระบบ

ใต้มันไม่ได้ภาคใต้มันไม่มีฝุ่นอยู่แล้วไง
เขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เนี่ย มันจะมีพายุเข้าอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามัน
ฝนจะเพิ่มบางแห่งตกหนักบางแห่ง
อ่าวไทยเนี่ยคลื่นลมแรงบาง
ส่วนนครศรีธรรมราชเนี่ยทะเลคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
ก็ ฝากเตือนพี่น้องชาวภาคใต้ว่าระมัดระวังด้วยเรื่องของพายุ ฝนมา
แต่ว่าภาคอื่นของประเทศไทยก็ฝุ่น
ฝุ่นจริงๆต้องต้องแบบ เรื่องใหญ่เลยอะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วเหรอมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าขนาดปักกิ่งเราแบบว่าเราว่าเป็นเมืองใหญ่ของโลกเนี้ยก็ยังทำอะไรไม่ได้
เกาหลีเกาหลีเองก็มีปัญหาเดียวกับเรา

มันโทษใครไม่ได้ด้วยนะมันโทษทุกคน
ใช่คือโทษใครคนใดคนนึงไม่ได้
เพราะว่าเราเราร่วมด้วยช่วยกันสร้างขึ้นมา ถูก

แม้วันนี้เราเราไม่ต้องเผาอะ

หมายถึงคุณใช่ไหมเผา บอกเราไม่ต้องเผา อีบ้า

เมื่อวานนี้หลายคนติดตามข่าว

ก็ประกอบไปด้วยหนึ่งคุณธนทร

ก็จะมีเส้นได้ทีมเส้นได้คุณคริสอะไรอย่างนี้อยู่กันมาตั้งแต่ต้นเลย
ตอนอนาคตใหม่เนี่ยนะฮะนี่คืออนาคตใหม่ตอนที่เปิดตัวค่อนข้างว่าถูกขวัญใจวัยรุ่น
หลายคนแบบชื่นชอบเพราะว่าเป็นพักที่แบบว่า คิดใหม่ทำใหม่เขาว่าอย่างนั้น
ปรากฏโดนยุบไปปุ๊บก็เป็นคุณพิธามขึ้นมาเป็นหัวหน้าพักนะครับส่วนคุณธนทรกับคุณปียบุตรเนี่ย
เขาไปเป็นทีมของคณะก้าวหน้า ก็คือ คนที่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีเนี่ยก็ จะไปอยู่คณะก้าวหน้าใช่ ค่ะ อืม
นี่เป็นภาพบรรยากาศของวันที่ยุบพักนะแล้วก็มีการส่งต่อปรากฏ ข่าวออกมาว่าอ้าว
คุณธนทรเนี่ยเหมือนเป็นน้ำเย็นด้วยซ้ำไป
บอกว่าเอาล่ะตัวผมเองธนทรจึงรุ่งเรืองกิจกับคุณปียบุตร
ขอสนับสนุนให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตอนประมาณสัก ก่อนทุ่มสองทุ่ม
เขาก็มีการนัดเคลียร์ใจกัน
นะคุณเปียบุตรอดีตเลขาธิการพักอนาคตใหม่เนี่ย
อย่างที่บอกคนก็ติดตามกันเหลือเกินกับการเปิดศึกผ่านทางออนไลน์
กับคุณทิมพิธานะฮะ
จนแฟนคลับหลายพักในพักว่า
เป็นห่วง เป็นห่วงกังวลเลยล่ะ เป็นห่วงกังวลเลยแหละ
แฟนคลับของพวกเขาเนี่ยเนื่องจากหนึ่ง
ใกล้จะยุบสภาแล้วค่ะรับวันเลยนะฮะยุบสภาเนี่ย
บอกว่ามีนาคมเนี่ยนายกตู่ถึงประกาศว่า
ยุบสภาแล้วแล้วก็เวลาการเลือกตั้งการเข้าครูหา
พฤษภาคมเราได้เข้าคูหากันแล้ว แล้วก็คุณปียบุตรกับคุณพิธา ค่ะ
มันก็เป็นแบบว่าเหมือนโลโก้ โลโก้มาตลอดแต่มามีความบาดหมางกันเอง อืม
จนเมื่อวานเนี้ยเป็นศึกนัดเคลียร์ใจฮะ เคลียร์ใจนะ
เคลียร์ใจหมดเลย เขาตีกันตอนเช้าใช่ไหมพี่มด ตอนอีกวันหนึ่งลูก
กลางคืนอีกวันหนึ่งคือแรกตอนแรกคุณพิธาโพสต์ก่อน
สักพักคุณเปียบุตรโพสต์กลับว่าแหมเอาดีเข้าตัวนะ
เอาชั่วเข้าผมนะอืมสักพักคุณปือธนทรบอกใจเย็นอืม
คุณธนทรเป็นน้ำมาลูบให้ลงนะฮะปรากฏว่าคุณสุรเชษฐ์ประวี
ณวงวุฒิรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ยแล้วก็สสบัญชีราย
ชื่อของพักเขาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีคุณธนทรคุณเอกธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
ใช้คำว่าอดีตอดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่นี่เพลงประจำของธนทร
คือ คนช่างแดกคนช่างฝันไปดูสักนิดหนึ่งฮะ อันนี้เมื่อคืนเนาะ เอาละ นี่แต่นี่ก็คือ
จริงแล้วอันนี้เป็นแบบว่าเราอาจจะไม่คุ้นชินกับการแต่งตัว

ใช่ไม่ค่อย ปกติคุณทิมก็แต่งตัวอย่างนี้
เขาชอบใส่เสื้อยืดวงเสื้ออะไรอย่างนี้นี่คือตัวเขา นี่คือตัวตนเขาใช่ไหม
เหมือนคุณป๊อกปียบุตรน่ะนั่นก็คือตัวตนเขา เสื้อยืดกางเกงยีน
เขาเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะเขาก็มีการร้องเพลงกันเนี่ยก็มีคุณธวัชชัยเอ้ย
คุณชัยชัยธวัฒน์ขอโทษนะ คุณชัยธวัฒน์นะฮะก็เป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกล คุณชัยธวัฒน์
ค่ะ เออ ค่ะ คุณพิธามีคุณ ปิยบุตรคุณธนาธรเนี่ย ขณะเดียวกันนะฮะ
นายสุรเชษฐ์เนี่ยยังโพสต์คลิปปิยบุตรพิธาเนี่ยพูดเคลียร์ใจกัน อืม
โดยคุณปียบุตรเผยว่าได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปรับความเข้าใจกันทุกอย่าง
เป็นอย่างดีแล้ว ดูสักหน่อยไหมฮะ ดูดูค่ะ ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ปรับความเข้าใจกันทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ต้องขอโทษ

ลุ้นระทึกกับการแสดงออกของพิธากับคุณปียบุตรเนี่ย
เราคุยปรับความเข้าใจเปิดอกทุกอย่างแล้ว
น้ำตาล่วง กันคนละหลายหยด
เขาก็กอดกันด้วยนะมีคลิปที่แบบกอดกันเลยอะ
ยืนยันชัดเจนว่าเรื่องทุกอย่างเคลียร์ปัญหาหมดเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปนี้เกือบสามเดือนคือช่วงเวลาเดินหน้า
ไปสู่การเลือกตั้งสมาธิทุกคนมุ่งไปสู่การเลือกตั้งอย่างเดียว
ตนกับพิธารวมทั้งผู้บริหารพักมีความเห็นตรงกันว่า
ไม่ควรมาขัดแย้งกันเองในเวลานี้
ขอให้ทุกคนเนี่ยสู้กันต่อไป
ถ้ามีปัญหากันก็จะพูดคุยกันเป็นการภายใน

ถึงการกลับมาเคลียร์ใจของคุณพิทากับเปียบุตร
บอกว่าแม่เพราะว่ากลัวนายธนทรจะร้องเพลงหรือเปล่า
นี่มีคนโฟกัสเหมือนกันว่าเอ๊ะคุณเอกร้องตรงคีย์ไหมอย่างเงี้ย นะเราไปเคารพธงชาติ

ก่อนครับเดี๋ยวกลับมากันใส่ไข่กันต่อเนาะ เอาฮะ อ้าว ฟังคุณชูวิทย์เล่านิทานหน่อยดีกว่า ตอนนี้ แฟนคลับคุณชูวิทย์เยอะมาก เนี่ยวัน นี้มา วันนี้มาแปลกปกติจะมาฟาดวันนี้เล่านิทานยาวเป็นฉากนี้เลย แต่คุณศักดิ์สยามเขาก็ฝากเอ่อคำคำมาถึงคุณชู วิทย์ บอกเบาหน่อยเบาหน่อย อะเล่านิทานก่อน จริงเหรอจริงเหรออะงั้นเดี๋ยวหนูเล่านิทานก่อน แล้วพี่มดแล้วพี่มด

คอนโดหรูสองชั้นระดับราคาสองร้อยกว่าล้าน
บ้านหลังใหญ่สุดของหมู่บ้านหรูราคาหลักร้อยล้าน
เฟอรารี่สีแดงตามไลฟ์สไตล์คนหนุ่มผู้ร่ำรวย
สเปคแบบนี้แหละเป็นที่ชื่นชอบของดาราสาว
เมื่ออายุเพิ่มขึ้นทุกวันมีคลื่นลูกใหม่ไล่คลื่นลูกเก่า
มันก็เป็นธรรมชาติของวงการดารา
ก็เลยเลือกมอม้า ชายหนุ่มที่มีเบื้องหลัง
ผัวพันเว็บพนันบอล กับชายหนุ่มรุ่นเดียวกันที่ชื่อโจ๊ก
ร่วมหุ้นทำพนันบอลด้วยกันมาสักระยะ ทั้งหมดก็ใช้ชีวิตของคนหนุ่มในฝัน
ไม่ต้องทำงานหนักมีเงินจับจ่ายอู้ฟู้เที่ยวต่างประเทศพักโรงแรมหรู
ชีวิตเปลือกนอกดูดีแต่ไม่มีหลักประกันเพราะทำเว็บพนัน
แต่เมื่อเดินทางถึงวันหนึ่งงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา
โจ๊กแยกตัวไปทำเองเล็กลงแต่เป็นเอกเทศ
มอม้าติดลมบนฮุบกิจการไปมีเบื้องหลังที่แยบยล
เพราะเคยทำงานอยู่ภายใต้เอดดี้ที่ถูกออกหมายจับคดียาเสพติด
ซึ่งก็เผ่นหนีกับครอบครัวไปแล้ว เอ็ดดี้คนนี้มีคอนโดที่อังกฤษ
มีบ้านที่กัมพูชาเพราะใกล้เมืองไทยไปมาหาสู่ง่าย มีบ้านที่ดินทรัพย์สินซุกอยู่ในไทยเพียบ
ส่วนมาม่ารู้จักวางแผนชีวิตสร้างสตอรี่แต่ย้อนไปได้ไม่ไกลเพราะไม่ได้มีกิจการร่ำรวยดั้งเดิมใดๆ
การพบกับดาราสาวลูกครึ่งผู้อยู่ในวงการ จึงเป็นเรื่องที่สร้างโปรไฟล์ที่ตรงปกที่สุด
ชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จร่ำรวยกับดาราสาวที่แสนสวย เลยเป็นเหมือนฉากจบของนิยายที่แสนจะโรแมนติก
แต่หยุดก่อนชีวิตจริงไม่ได้เป็นแบบนั้น เมื่อพระเจ้ายังให้ความยุติธรรมกับสังคมที่เน่าเฟะและเหลื่อมล้ำ
ส่งคนอย่างผมมาเพื่อกระชากหน้ากากใครต่อใครที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น
ผมมีข้อมูลหลักฐานของคนกลุ่มนี้และกลุ่มอื่นๆอีกมาก อืม

วงการพนันบอลจนมาถึงวงการพนันออนไลน์ที่ผมแบ่งประเภทด้วยเงินทุนหมุนเวียน
และเอาเปรียบสังคมด้วยการไม่จ่ายภาษี ประกอบกิจการผิดกฎหมาย
ในขณะที่ชายหนุ่มคนอื่นๆได้เงินเดือนตามการศึกษาและประสบการณ์ สามหมื่น บาท
เสียภาษีเงินเดือนรายได้เบี้ยประกันค่าอาหารเดินทางค่าเช่าค่าผ่อน
ได้เมียทำงานเงินเดือนอีกสักสองหมื่นรวมกันก็ห้าหมื่น
นี่คือชีวิตของคนปกติที่ดำเนินไปท่ามกลางสังคมของความโลภ
ฝันได้แค่ว่าจะซื้อรถสักคัน มีบ้านทาวน์เฮาส์แถบชานเมือง มีลูกเล็กอีกคน
ไหนจะค่าเทอมค่าเลี้ยงดู เงินเก็บไม่มี ถ้ามีพ่อแม่ที่แก่ชราต้องเลี้ยงก็ยิ่งแล้วไปกันใหญ่
มันไม่ใช่สตอรี่นิยายก่อนนอน แต่มันคือเรื่องจริงของสังคมปากกัดตีนถีบอย่างทุกวันนี้
ชีวิตที่เราต้องอดทนต่อสู้ ดิ้นรน หาหนทาง แต่ย่อมเป็นหนทางของความจริงที่สวยงาม
ขอให้กำลังใจแก่ทุกท่านที่กำลังต่อสู้อยู่ในชีวิตจริง เพราะใกล้ถึงบทอวสานแล้ว
อะไร คือมินว่าที่คนติดตามเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ คนรู้เห็น
มันต่อเนื่องยาวนานและเอาจริงเอาจังที่จะกวาดล้าง
อะไรแบบเนี้ยคนก็เลยมันยิ่งกว่ารายการมันยิ่งกว่าแบบโอ้โห
การเมืองในสภา มันยิ่งกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจอะ เพราะมันสะเทือนหลายคน ทุกวงการ ทุกวงการ ใช่ ใช่ มันสะเทือนทั้งวงการ เออ ชายหนุ่มรุ่นเดียวกับคนที่ชื่อ นะคำนวณ
แล้วนั่นคำนวณแล้วนั่น เพราะเมื่อวานเนี้ยแกก็ขนาดแบบว่า
พูดถึงรถไฟฟ้าถูกต้องไหมว่าหูมีเงินเนี่ย
กลับมาถึงสามหมื่นล้านคุณศักดิ์สยามมาทำอยู่ไหน
หมื่นล้านผมฟังแล้วผมขนลุกคุณชูวิทย์คุณใจเย็น
คือมันเป็นไม่รู้มันเป็นอักษรตัวเดียวหรือต้องเป็น

คือคือมิ้นอะไม่ได้อ่านครบทุกตัวอักษร เพราะว่า

ใช่ใช่แต่ว่าในเพจคุณชูวิทย์เพจค่ะเขาก็ลง
ก็จริงถ้าอยากอ่านแบบครบทุกตัวอักษรจริงก็

แต่แต่จริงๆนะคือที่มินได้ยินทุกคนเขาคุยกันก็คือว่า
ไอ้พนันออนไลน์อะถ้าจะกวาดจริงอะ

ทุกวงการและทั้งวงการ

ทุกวงการก็เราเล่นเฟซบุ๊คอยู่มันก็ยังมีโฆษณาอยู่เลย

เราเล่นไอจีอะก็ยังมีเลยโฆษณา

คำว่าธุรกิจคนทำธุรกิจอย่างนี้ค่ะ

ไปไปขุดสืบดูจริงเนาะว่าไอ้ธุรกิจดั้งเดิมจริงตอนแรกเริ่มอะ

ธุรกิจที่ทำจริงกับธุรกิจที่ทำเงินมันอันไหนอันเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ได้บอกว่าอย่าแอปค่ะรู้ก็บอกมาไม่ให้

ไปดีกว่าเพราะบอกว่าวงการที่ตอนนี้คนติดตามกันหนึ่ง

การพนันวงการพนันออนไลน์

ถ้าไม่อ่านข่าวผ้าเหลืองเนี่ยมันเหมือนขาดขาดอะไรไปในชีวิต

นี่เดี๋ยวนี้เราเราไปเจอพระ
จนวันนี้ใส่สีเหลืองแล้วพี่มดอะ ใส่ละ เราไป

อยู่กับข่าวพระเนี่ยเยอะมากทุกวันทุกวัน

มันกลายเป็นแบบเป็นไหม

สร้างห้องน้ำหน่อยสิมดดำเปลี่ยนหลังคาโบสถ์หน่อยสิเมื่อก่อนเราจะ
ทำเนอะมันเป็นการมูทุกวันนี้พี่หนูไม่ทำได้ไหมยังไม่ขนาดตัวเองเป็นคนที่แบบว่าโอเคละ อืม
ยังรู้สึกว่าทำไมคือจริงมันจะเป็นยังไงต่อ
เป็นแค่บางรูปนะที่ทำแบบนี้ทำให้แบบวงการศาสนาเนี่ยเสื่อมเสีย
เออแต่ว่าบางครั้งอะพอเราเทคข่าวพวกนี้มากมากอะ
มันเป็น มันรับมันเหมือนแบบมันรับมาเยอะๆแล้วมันก็แบบ
ทำให้มองว่า เออสั่นคลอนจริงจริงทำให้พระรูปอื่นอื่นที่ สั่นคลอน
ไม่ที่ดีอะที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เป็นอย่างตามข่าวอะ
ท่านจะถูกแบบคนอะเข้าใจผิดไปด้วย ไม่มันเป็นแบบขนาดพวกเราอะ
รุ่นพวกเรายังรู้สึกว่าจะทำบุญดีเหรอ
แล้วคิดดูว่ารุ่นลูกรุ่นหลานพวกเราจะเป็นยังไงต่อไป
ข่าวแบบนี้ด้วยเนอะ คือย้อนหลังกลับไปมาสักสิบปีก่อน
สิบกว่าปีก่อนอย่างเงี้ยเออพี่บวชอย่างเงี้ยนะพี่ก็แบบเดินบินทบา
อะไรอย่างเงี้ยคนก็ออกมาใส่บาทกันนะ
เดี๋ยวเนี้ยพี่ขับรถผ่านไม่ค่อยมี ใช่ใช่ มีแต่พระ
น้อยคนไม่ค่อยมีแบบออกมาใส่บาทเดี๋ยวนี้ อืม คือเขาบอกว่าเจอข่าวอย่าง
มากมากขึ้นเนี่ยแต่บางมุมเขาบอกว่าอ้าวมันเป็นการคัดกรองคัดกรอง
มีเยอะ มีมีเยอะมีเยอะ เพียงแต่ว่าเราอะ ใช่ไหม
ไปเสพพระที่ไม่ดีแต่ว่าพระมุมพระไม่ดีก็เยอะไง
เยอะอย่างอันนี้เรารู้สึกอู้ตายท่านผ่องจังเลย

เขาบอกเลยครับว่าจริงแล้วเนี่ยพระฉันบวบพระฉันผัดไทยหลวงพี่เหล่า
ออนไลน์มาตลอดล่าสุดเนี่ยฮะเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเนี่ยทำไม
เขาโพสต์ภาพพระสงฆ์รูปหนึ่งแม่ เข้าคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งที่

แล้วสลัดจีวอนเปลี่ยนลุคค่ะ ทำไม
เป็นผู้หญิงสาวสวยใส่วิกสวยสวยใช่
ที่พระวัดแห่งในจังหวัดพยาว

อุ้ยเนียนกริบ เออ สวยแล้วเหรอ เก่าอยู่นะ

เจ้าอาวาสเปิดเผยว่าตอนนี้เจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดในพื้นที่เนี่ย

ตอนนี้ก็สั่งคณะกรรมการนะฮะ
มาสอบสวนข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้ว
เพื่อสรุปหาบทลงโทษต่อไป
คิดดูว่ามีเงินไป อัดโบท็อกอัดฟิลเลอร์อัด กูต้าให้ขาวอะ
แต่ถ้าไม่มีพระแล้วตอนสวดศพจะเอาใครสวด
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวเปิดเทปเดี๋ยวก็

เนี่ยเขาโดนขังอยู่คนเดียวอะไร อะถ้าสมมติวันหนึ่ง
เอาเอาออกจากหัวไม่ได้เลยอะ ไม่ที่ว่าพระ

แต่เขาบอกเป็นเป็นคลิปตัดต่อ บางคนก็บอกเป็นคลิปตัดต่อ
เหมือนแบบพระท่านแบบว่าจะยกตัวอย่างยกอะไรก็ไม่รู้อะ
ความจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ พักกันสักครู่
พักสิพักสิเหนื่อยแล้ว
ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง
มดดำแคร์อะไร แคร์คุณใช่ไหม

ระบุบอกว่า น้องมิตร

จะได้รู้ว่าค่ะว่าเขาแอบไปให้ใคร เครดิตที่ลงท้ายด้วยเก้าสี่หกแปดนะคะ ตอนนี้มันมียอดค้างชำระเกินระยะ

เดือนแล้วนะคะ เหรอ
ครับ ค่ะ คุณลูก

รู้นะ

หัวซะเลย ชอบมันชอบจังหวะ

น้องมิตรว่ะเอ็นดู
วันนี้ยี่สิบสามกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ย
นะฮะเป็นวันที่แบบว่าดาวใหญ่จะย้ายอีกหนึ่งดวง

ดาวเสาฟังถึงดาวเสาปุ๊บ

ย้ายจากกูยังไม่ได้อ่านไงหนุ่มมึงก็ฟัง
คุณเป็นคุณเป็นผู้รอบรู้เรื่องพวกนี้ผมก็อยากรู้
คือรู้แต่ว่าวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยมันจะย้าย
ซึ่งหมอลักษณ์ราชศรี

ภาพรวมสิบสองราศีแล้วก็ดวงเมืองเนี่ย
ระบุเลยว่าหนึ่งมีนาคม
ดาวเสาเนี่ยจะย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศี

ต้องบอกว่าที่หลังน้ำอย่าเอารูปนี้ขึ้นนะ
เขามีรูปใหม่ที่เขารีทัชมาแล้วนะ

คือเขาบอกเลยว่าดาวเสาเนี่ย
จากความเป็นเกษตรที่หมายถึงความมั่นคง

ดาวเสาจะย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม

ร้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤกษบ

ก็จะย้ายออกไปเนี่ยชะตาบ้านเมือง
มีนาคมเนี่ยมันจะเป็นโรคที่มีความแปลกใหม่
เขาว่างั้นนะที่ทำให้เกิด
ความกลัวขั้นต้นไม่ได้ถึงรุนแรงถึงตายทำให้ล้มป่วยได้แต่หลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนคือโรคเหรอคะ
หลังจากสงการเนี่ย ดาวพฤหัส ทำไมมันย้ายเยอะจังเลยวะ ทำไมครับ อันนี้เขาไม่ย้ายเขาบอกยกเฉย

ยกก็ยกยกก็ยกย้ายก็ย้ายอย่างนี้
มันจะไปเหมือนกันได้ยังไง ไม่แล้วยกแล้วยกไว้ทำไม
ก็ยกขึ้นไง ดาวยก
ดาวเยอะ ดาวเยอะผ่อนนาน
ผ่อนนาน ดาวเยอะผ่อนน้อย ผ่อนน้อย

ไม่รู้แล้วเนี่ยมันก็ยกยกย้ายทั้งวันเนี่ย
คือเอาง่ายเดือนมีนากับเมษาเนี่ย

มันเป็นเดือนแรงโดยเฉพาะมีนาคม
คือจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเยอะ

อย่างราศีกุมราศีมังกร

ชีวิตคุณที่ผ่านมาสองปีเนี่ย
ปีครึ่งของราศีมังกรเนี่ย

เขาบอกหลังหนึ่งมีนาคมเนี่ย

แต่คนที่จะต้องระวังเนี่ยก็คือสิง

แล้วก็เขาบอกว่าหลังวันที่สิบเก้าเมษาเนี่ย

จะยกจากราศีมีนซึ่งเป็นเกษตรนะครับ

ก็ยกจากอีหนุ่มกูกำลังอ่านอยู่มึงไม่
ก็คุณถามเนี่ยว่าเกษตรแปลว่าอะไร เมื่อกี้เขาเป็นคนพูดเองใช่ป่ะ เขาพูดเองแล้วเกษตรแปลว่าอะไร
ค่ะ ก็ตัวเองเป็นคนพูดเองว่าเกษตรแปลว่าอะไร

ต่อสู้ดิ้นลนเมื่อยกจากราศีมีน
มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นสำเร็จง่ายขึ้น
ทำหนึ่งจะได้สิบเอาอีกสิบเจ็ดตุลาคมอีก

ราหูยกย้ายจากราศีเมษสู่ราศีมีน
ย้ายจากสภาพที่รวดเร็วรุนแรงลดพลังไปอยู่ในเรือนครู
รู้เรื่องไหมเนี่ย ไม่รู้เอียงที่ไหน
อันนี้ก็หนูก็พยายามถอดให้ง่ายที่สุด

เข้าใจ ไม่ใช่คือต้อง มัน อะไรอะ
ย้ายจากสภาพที่รวดเร็วรุนแรงลดพลังไปอยู่ในเรือนครู

เรือนครูคืออะไรเหรอก็เรือนบ้านของครู

ลดพลังไปอยู่ในเรือนครู
แต่อยู่ในเรือนคู่ค้าขาย
ดังนั้นการค้าขายการท่องเที่ยวธุรกิจบันเทิงจะดีขึ้น
แล้วใครดีหมายถึงคนที่เกิดราศีอะไรจะดี

รับผลกระทบแต่แค่พูดเฉยว่ามันยกมันย้ายอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ก็คือเท่ากับว่าเดือนนี้ก็มีที่ต้องระวังก็คือ
ตั้งแต่แปดสิบเก้าสิบเจ็ดแต่
จากอาจารย์ที่คุยกับอาจารย์จะว่ามันจะดีขึ้นหมด

ที่เขาเตือนพี่หนุ่มก่อนที่จะขึ้นโรงขึ้นศาลไง

เรือนครูเขามีคนส่งมาว่าเรือนครูคือราศีมีน

ไม่รู้ เออใครรู้บ้างอะ ปิดเบรกก่อน เอาพักก่อนเดี๋ยวกลับมา
ฉี่ก่อนละ

โอเคมีคนส่งมาว่าอะไรนะฮะ

เรือนครูคือเรือนที่มีดาวพฤหัสอยู่ในราศีนั้น
คือราศีมีนมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศี

ดาวคนแล้วก็อะไรอะดาว
ดาวห้าถือเป็นดาวครูโดยเป็นเจ้าของเรือนราศีมีน

เวลาตารางวงกลมมันจะมีเลขกำกับอยู่

ไม่แต่ที่จริงมันต้องบอกว่าถ้าสมมุติตอนนี้ดาวย้ายมีผลกับใคร
นึกออกปะล่ะใครโดนอะไรมันจะต้อง

ก็คือสี่วันนั่นแหละก็ดาวมริตยูก็ดูว่าราศีไหนกระทบ
แต่สุดท้ายก็คือต้องไปนั่งฟังเขาอาจารย์พูดอีกทีไงในไลฟ์
น้ำระพีพัฒน์ กลายเป็นแบบพระเอกที่ติดดินแล้วแบบโอ้โหแบบอยู่กับ ทุ่งนา
อยู่กับย้ายครอบครัวไปอยู่แบบว่าตรงนี้ ตรงนครนายก
เป็นเรื่องเป็นราวเลยจากกรณีที่คลิปในติ๊กต๊อกของน้ำระพิพัฒน์เนี่ยพระเอกดัง
ขึ้นอวยพรเพื่อนเบาสาวในงานฉลองวิวาก่อนเจ้าตัวจะพูดคำว่า
โทษทีดูดกัญชามาด้วย เบาสาวอยากดูดไปก็ไปหาที่โต๊ะนะ
แล้วก็อีกคลิปขณะเจ้าสาวเนี่ยโยนช่อดอกไม้หนุ่มน้ำมีลักษณะ
เหมือนอยู่ในอาการมึนเมาโผล่กอด หลังสาวผู้รับช่อดอกไม้เนี่ย
ตอนนี้คลิปนี้ก็ทะลุไปหกล้านนะคนดูอะ
ล่าสุด คุณน้ำเปิดใจว่าอาการเมาเกิดจากการใช้พืชสีเขียวจริง นะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยแค่ล้อกันเล่นขำของกวนเพื่อน
ตั้งใจจะแกล้งน้ำในอาการเมาเนี่ยแหละโดยให้ขึ้นไปอวยพรบนเวที
ถ้อยคำบนเวทีก็เป็นแค่เรื่องโจ๊กไม่ได้มีพฤติกรรมดูด
หรือใช้พืชสีเขียวที่โต๊ะอย่างที่พูดไป
ส่วนการสวมกอดหญิงทางด้านหลังเนี่ยยืนยันว่าเป็นสาวประเภทสอง
ที่ได้รู้จักกันเนี่ยแหละซึ่งการได้รับช่อดอกไม้ในงานเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแต่อย่างใดเนื่องจากภรรยาของตนก็นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
นั่งอยู่โต๊ะใกล้ใกล้ ก็คือเพื่อนเล่นกัน ก็เป็นคลิปที่คนพูดถึงกันเยอะ
มีคนพูดถึงคู่เคนภูมิกับเอสเตอร์ว่า
มันเงียบเงียบหายไป เลย คือเหมือนเหมือนมันเคยก่อนหน้าเนี่ย อยู่ด้วยกันนะ
มันเคยมีประเด็นใช่ไหมคะว่าเขาเลิกกันหรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยเห็นลงรูปคู่
ไม่ค่อยเห็นมีแบบออกงงออกงานอะไรก็เลยเขาบอกว่าเอ๊ะ
หรือว่ากระแสข่าวที่บอกว่าแบบเอเคนภูมิเอออะไรนะคู่รักดาราเลิกกัน
เลิกเงียบแต่ไม่เปิดตัวเพราะว่ายังทำธุรกิจร่วมกันอยู่เนี่ย
จะคือคู่เคนภูมิกับเอสเตอร์สุปรีลีลาหรือเปล่า
ล่าสุดคุณเคนเขาก็ออกมาบอกว่าอยากให้ทุกคนอะ
ไปดูในยูทูปของพี่ซีกับพี่เอมมี่เพราะว่าเคนกับเอสเตอร์
เพิ่งไปออกรายการนี้มาเขาบอกว่าเขาไปเรียนอยู่ต่อต่างประเทศใช่
นี่ไงเขาไปเรียนต่างประเทศเพราะต้องทำธุรกิจกับต่างประเทศ
แต่ตอนนี้เขากลับมาถ่ายละครพอถ่ายจบเรื่องนี้เขาก็จะกลับไปเรียน
ที่ต่างประเทศเรื่องภาษาแล้วก็จะไปทำธุรกิจขายต้นไม้ที่นั่น
ไปเรียนสักพักพอละครอีกเรื่องเปิดเขาก็จะกลับมาถ่ายละครอีก
ถ่ายเสร็จก็บินกลับไปเรียนต่อคือเขาวางแผนชีวิตเขาไว้หมดแล้ว
ส่วนธุรกิจในไทยเนี่ยเอสเตอร์จะเป็นคนดูแล
ส่วนใหญ่ก็คือร้านอาหารกับเรื่องของต้นไม้

รอบนี้เห็นว่านอกจากกลับมาถ่ายละครแล้วก็มาวางระบบเรื่องขายออนไลน์ที่ต่างประเทศด้วย
ถามว่าที่คนสงสัยว่าทำไมไม่ลงรูปด้วยกันเลิกกันหรือเปล่าทะเลาะกันไหมหรือยังไง
เขาบอกว่าอ๋อเขาไม่ได้สนใจข่าวอะไร
เพราะว่าเขาแพลนอนาคตแพลนธุรกิจชีวิตทุกอย่างของเขาร่วมกันทั้งหมดแล้ว
ใครจะพูดอะไรก็ไม่เป็นไรไปดูยูทูปพี่ซีพี่เอมมี่ละกัน ว่างี้นะคะ
อ้าวไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคุณณเดชน์นะครับก็ปรึกษาคุณหมากเรื่องขอแต่งงาน
เอออ่าลองไปดูลองไปดูนิดนึงก็เป็นอีกคู่รักของวงการบันเทิงนะครับ
ที่หลายๆคนนั้นลุ้นให้มีข่าวดีนะครับก็สำหรับคุณณเดชน์แล้วก็ยาย่า
หลังคบหาดูใจกันมาหลายปีแล้วนะครับก็มีข่าวไว้ว่ามาว่าหนุ่มณเดชน์นั้นแอบไปปรึกษากับทางคุณหมากปรินเรื่องของการขอแต่งงาน นะฮะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดเผยบอกว่าก็คุยกันตามปกตินั่นแหละฮะ ต้องถามเพราะว่าเขามีประสบการณ์มาแล้ว
เราก็มีปรึกษาบ้างผมก็ได้ข้อมูลมาเยอะเหมือนกันแต่ขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
เพราะว่าแม่นั้นไม่เคยเรียกแบบนี้เท่าไหร่ถามว่าซ้อมเรียกให้ชินปากใช่ไหม
ก็คงประมาณนั้นแหละรู้สึกกดดันมากก็คือมันยังไม่ใช่เร็วนี้แน่นอน อืม
เนี่ยนะฮะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
อะ

เห็นตกลงแจ๊กกี้นี่เขาไม่โสดแล้วเหรอคะ?

เขาบอกว่าคุณเกรทก็ตอบกลับแบบเขิน

และขอบคุณทุกคนที่กลัวผมเหงา

แต่ผมไม่ได้เหงาครับผมมีความสุขดี

เขาบอกว่าตอนนั้นเป็นนางร้ายย้ายออกจากบ้งจากบ้าน

ปรากฏว่าถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ
หลังมีข่าวลือว่าเลิกรากันมาแล้วเนี่ย

สำหรับหนิงปณิตากับจินจรินเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐของเราเนี่ย

หนิงตอบว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดเรื่องนี้

แป๊บนึงนะตอนนี้ติดประชุมอยู่

ไม่รู้ สารแนไม่รู้

คนก็บอกว่าเมื่อไหร่ล่ะแม่ก็เดี๋ยวก็ออกเพราะว่าเห็นคนก็ไปตาม
บอกว่านิงกลับมาทำรายการหรือยังล่ะอยู่เมืองนอกกลับมายังล่ะ
เขาไปเขาไปเซวาใช่ไหม กลับมาแล้ว เขากลับมาแล้วเพราะคนก็บอกว่า
ตอนแรกเขาจะมีงานสักงานนึงแล้วเขาก็เออแบบมีการแคนเซิลไป คนก็รออยู่ว่า
เนี่ยคนก็เลยโทรไปตามตามหาทุกสื่อเลยโทรไปหาหมดแม่ก็ตอบแค่ว่าเดี๋ยวพร้อมก็จะพูดอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวนางก็ต้องพูดแหมหนิงพูดง่ายตอบง่ายอยู่แล้ว เนาะ อืม ไม่แต่คนเขาบอกว่าครั้งนี้ทำไมดูแบบไม่เสียไม่ ไม่ชัวร์ไม่อะไรอย่างงี้ไง คนก็รออยู่ที่ที่แม่เป็นคนสวนเลย
พูดเลยอะไรอย่างเงี้ย อืมพรุ่งนี้กลับมาเจอข่าวใส่ไข่ใหม่นะฮะ
ไหมล่ะ อะไรเขาใช้เซวา เซวามันก็ช่วยได้

มันปรับไม่ได้หนุ่ม ของคุณมันคือไอตีนตบใช่ไหม
เนี่ยแอปพลิเคชัน ไปละ เห็นไหม อุ้ยนี่มันเหมือนดาราหนังจีน
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ ไปแล้วเนาะพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน
สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่กว่า สดกว่าไทย
เดิม เพิ่มเวลา